มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

ผู้หญิงที่ตามน้องสายป่านอยู่เนี่ย
เป็นใครแล้วคุณใหญ่เห็นได้ยังไง
พบกับเขาเลยนะฮะคุณใหญ่ฝันดีครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับมาอีกแล้ว เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
คุณนี่เป็นแขกรับเชิญที่มาบ่อยที่สุดในรายการ

คุณร่วมงานกับคุณสายป่านอยู่สองปี

ตอนนั้นถ่ายละครด้วยกันนะครับแล้วก็
อยู่ดีเราก็ทักกันนะเหมือนนั่งกินข้าว
หรือว่าคุยอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเราก็ทักบอกเอ้ย
สายป่าน ทำไมพี่รู้สึกว่าเหมือนมีมีผู้หญิงอยู่กับสายป่าน
เห็นหน้าสายป่านแต่ทำไมเราเหมือนเห็นเป็นอีกคนนึง
แล้วพอเราพอเราแยกได้ก็จะกลายเป็นสายป่าน

เขาก็จะเหมือนส่งกระแสจิตมาให้เราว่า
ทำไมอะไรทำไมถึงมา

เขาก็ส่งมาว่าคือเอารวมเลยแล้วกันนะ
ก็คือว่าเขาเนี่ยเป็นเหมือนเทวดาประจำตัวของน้อง
ตอนที่น้องเกิดมาเนี่ยทุกคนจะมีพ่อซื้อแม่ซื้อ

พอโตปุ๊บเนี่ยสิ่งต่างพอเราเนี่ยมีโลกที่กว้างขึ้น
มันเหมือนหลงลืมกัน
ที่มีสิ่งดีที่อยู่ข้างตัวพลังก็อ่อนลง
พลังของสิ่งนั้นที่ป้องกันตัวน้อง
เบาบางลงเพราะว่าไม่ได้รับการเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
ถ้าสมมติว่าพลังเขาหมดสายป่านก็จะหมดด้วยแย่ด้วย
เหมือนงานที่ทำที่กำลังพีคอยู่
หรือว่างานที่กำลังดีมันก็หายไปนิ่งหมด
แล้วก็ออร่าในตัว

แต่อันนี้เขามีความพิเศษคือ

แล้วก็อยากจะอยู่กับเขาดูแลปกป้องเขาแล้ว
ก็ทำในสิ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนถ้าชาติที่แล้วคือสายป่านก็คือนางรำคนหนึ่งแหละ
ที่อยู่ในโลดแล่นอยู่ในส่วนของการแสดง
เราก็เลยบอกเออนั่นถ้าอย่างนั้นเอาแล้วจะทำสิ่งใดล่ะ
ที่จะให้แบบว่ากลับมาและให้เขาระลึกถึงอยู่เสมอ
เขาก็บอกว่าต้องเป็นสัญลักษณ์ชฎา คุณสื่อสารกับเทวดาเขาขนาดนั้นเลยเหรอ คือเราไม่รู้ว่าเขาเขามามามาสื่อสารกับเราว่า ต้องการอะไรใช่เขาก็จะบอกเราว่าอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าผมไม่ได้เป็นแบบว่าเห็นนะแต่ ว่ามันเหมือนเห็นแต่ว่าบางอย่าง คุย กันได้อย่างนี้เลยใช่ไหม อืม
ถ้าเขาให้เห็นเลยว่าอย่างถ้าสมมุติใหญ่ตั้งจิตว่า แล้วหน้าตาเป็นยังไง ปุ๊บก็จะขึ้นมา แล้วสิ่งที่ต้องการเป็นแบบไหนก็จะเป็นชฎาแบบนี้ขึ้นมา แล้วเราก็จะบอกให้น้องว่าเนี่ยไปซื้อชฎาซื้อแบบนี้มานะ แล้วก็เอ่อมาตั้งแบบนี้แล้วก็ต้องก็จะเห็น อืม
ทำพิธีแบบนี้แล้วทำบุญยังไงเพื่อให้ได้กับตัวเขาและตัวเรา
ก็เลยให้น้องสายปั่นไปจัดการไปทำเมื่อ สองสาม ปีนะสองปีก่อน

ตอนนั้นก็แค่ชะดาค่ะขาตั้งสวยๆหนึ่งหนึ่งอัน
ชะดาแล้วก็ถวายน้ำถวายดอกไม้ค่ะ
ณวันนั้นพี่ใหญ่ก็บอกให้หนูหาชฎาหา ขาตั้งสวย ค่ะ

จะมีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณแม่ที่บ้าน
คือคุณแม่ฝันว่าเสาที่บ้านเสา เสากลางบ้านเลยอะค่ะ เสากลางบ้าน
คือแม่นอนดูทีวีอยู่แล้วเขาก็มาหิ้วปีกป่า
แล้วก็ดึงเข้าไปในเสาเลยแล้วปั่นก็เหลือแต่ขาครึ่งตัวค่ะ
สะบัดอยู่อย่างเงี้ยแล้วแม่ก็เข้าไปดึงขาหนูออกจากเสาบ้าน แย่งกับเสา
แล้วก็แบบอย่า นะอย่าเอาไปแล้วก็ร้องไห้โวยวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บินบินกันออกมา
แล้วพอแม่พูดปุ๊บหนูรู้สึกไม่ดีเลยค่ะเพราะว่าแม่ดูนอยมาก
ก็เลยโทรหาพี่ใหญ่ หาพี่ใหญ่บอกพี่ใหญ่แม่หนูฝันอย่างนี้อะ
แล้วก็ได้คุยกับพี่ใหญ่ว่าแบบตัวหนูเองหนูก็รู้สึกว่าช่วงนี้ชีวิตหนูไม่ไม่ค่อยโอเคเล

น้องเขาก็เล่าให้ฟังพอเล่าให้เราฟังปุ๊บเราก็ เราก็ตาเรามันก็ชึบชึบชึบชึบชึบชึบ
มันก็จะเห็นเป็นภาพตามที่เขาเล่าที่เป็นภาพว่าแม่เขานอนอยู่

เราก็บอกว่าเออวิธีแก้ต้องหยุดในสิ่งที่ทำให้
ความเตลิศจิตใจของทั้งแม่และลูกเนี่ย
ให้คลายกังวลก่อน
นั่นก็คือการบังโดยใช้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือที่สุดเนี่ย
ไปวางที่หน้าเสาตรงนั้นแล้วก็ทำยังไง
แปะทองยังไงอธิษฐานยังไง
สวดอะไรบ้างทำอะไรบ้าง
แล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บต้องไปแก้ที่ตัวสิ่งที่เขาฝัง

แม่กับลูกมีสายสัมพันธ์กันเสมอ

หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้านกำลังมาเตือน เตือน
ส่วนใหญ่ที่ผมเคยเห็นหรือว่าเห็นเหตุการณ์

เดือนมันจะเกิดขึ้นในสามเดือน
คุณคิดว่าการที่คุณแม่เขาฝันอย่างนั้นน่ะหมายความว่าอะไร
คือผมตีความว่ามันอาจจะเกิดในเรื่องของอุบัติเหตุใหญ่กับตัวน้อง
ถึงขั้นแบบบาดเจ็บหรือเสียชีวิตได้

กับความเหนื่อยกับเรื่องของสภาพจิตใจไม่ค่อยดี
คิดกังวลหลายอย่างคิดนู่นก็ไม่ตก
แล้วหยิบเอานี้มาคิดต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แก้คือสภาวะจิตใจต้องดีก่อนแล้ว

แก้ไขตามสิ่งที่ของเราเนี่ยบอกมาว่าให้ทำตามนี้

ให้คุณแม่ทำความสะอาดบ้านหนูทำความสะอาดห้องพระ
ติดเอ่อที่กันลื่นนะคะตรงตรง step ที่บ้านนะคะ

เพราะอะไรต้องเอาท้าเวสสุวรรณไว้ที่รถ

สิ่งต่างจะไม่ดี ดังนั้นต้อง

จะไว้ที่รถองค์เล็กหรือว่าอะไรอย่างนี้ใช่
เอาอย่างนี้ซึ่งหนูก็ได้ไปทำมาแล้ว

ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ

อย่างที่พี่ใหญ่นะคะ แนะนำให้มาทำบังสกุล

งั้นเราลองเข้าไปกัน ได้ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
ไป นมัสการค่ะ เจริญพร
จ้ะ คือวันนี้ป่านพาคุณแม่ม
ตั้งใจจะมาทำบังสกุลที่วัดตะเคียนนะคะหลวงพ่อ

นอนลงก็มีพระสวดคาถากำลังวันเกิด

และอีกอย่างคือการลอดโบสถ์หัวเสือมังกร

เป็นการแก้เคล็ดต่างๆ เป็นการเสริมบารมี

ไปแม่เราเริ่มจากตรงนี้กัน

นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา

สิ่งไม่ดีทั้งหลาย
โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย
ออกจากตัวของข้าพเจ้า
ด้วยเถิด

สวง

นึกสิ่งที่ดี

ตอนนี้ป่านกับแม่ก็ทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายเสร็จแล้วเนาะ
ก็เดี๋ยวไปเดินดูรอบวัดกันว่าที่วัดตะเคียนเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างนะคะ

หลังจากที่ได้ทำพิธีบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายเรียบร้อยแล้ว
คุณแม่โก้และสายป่านก็ได้เดินมาสักการะร่างไม่เน่าเปื่อยของหลวงปู่แย้มเพื่อเสริมสิริมงคล
ตามที่พระครูสมุสงบกิติยาโนได้บอกไว้
หลังจากนั้นก็ได้ไปสักการะเทพทันใจ รวมถึงแม่ตะเคียน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับวัดมาช้านาน
และจุดสุดท้ายคือการไปลอดใต้โบสถ์
ซึ่งโบราณมีความเชื่อว่า หากใครได้รอดใต้โบสถ์
จะช่วยขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งอัปมงคลทั้งหลาย
รวมถึงโรคภัยไข้เจ็บให้หายไป
และยังเสริมสิริมงคลให้ชีวิต
เป็นการหนุนดวงหนุนวาสนาและให้ชีวิตมั่งมีสีสุขอีกด้วย

หลังจากที่ไปทำบุญมาไปสะเดาะเคราะห์มาตามที่คุณยายบอก ดีขึ้นไหม ค่ะ
ดีขึ้นทุกอย่างเลยค่ะงาน ใจ คือทั้งใจและกายอะค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งคุณแม่เนี่ยยังอึ้งไม่หายคือ
คุณใหญ่เนี่ยรู้เรียกว่าแทบจะทุกอนูของในบ้านเลย

ห้องพระมีพระแบบไหนยังไงยังไง
พี่ใหญ่รู้หมดเลยทั้งที่ไม่เคยไปบ้านแม่เลย

คือเราเห็นเป็นภาพเหมือนเราเดินเข้าไปปุ๊บแล้วเหมือนว่า
เราเห็นเนี่ย ห้องพระพระองค์ไหนที่ขาดการดูแล

หรือว่าปล่อยปะละเลยอะไรอย่างนี้
คือถ้ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วไม่ไม่ได้แบบว่า
ท่านก็ไม่สามารถที่จะช่วยเราได้

รู้หรือยังว่าผู้หญิงที่ใส่ชะดาใส่ผ้าถุงชื่ออะไร
หนูไม่ทราบค่ะแต่ว่าหนูตั้งชื่อให้เขา

ถ่ายรายการถ่ายละคร

โอเคนะฮะเห็นบอกว่าตอนนี้สายป่านเองเป็นผู้กำกับแล้วด้วย
กำกับหนังสั้นค่ะหนังสั้น ตอนนี้มีสองเรื่องค่ะ มีโปรดระวังเขตอันตรายข้างหน้า กับอีกเรื่องหนึ่งคือเยาวราชค่ะ เรื่อง
ป่านทำทีสี่ตอนจบอะค่ะ
ปริญญาตรีส่งไปประกวดที่ประเทศจีน

ทาบทามให้ทำงานกำกับแล้วก็ทำมาเรื่อยๆค่ะ

ตอนนี้ก็ได้ได้รับความเมตตาจาก

ก็ได้เปิดโอกาสให้กับอาสาสมัครได้ไปฝึกนู่นฝึกนี่
แล้วก็ได้เพื่อนดารามาหลายคนนะครับ

ก็ต้องขอขอบคุณ ทั้งสองท่านด้วยนะครับ

ประชาสัมพันธ์แล้วก็ร่วมกิจกรรม

อยากให้คุณพาคุณพระดำไปทำด้วยเลยได้ไหม

อย่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรฉันมากกว่านี้เลย

ทั้งหมดนะฮะคือเรื่องราวไม่เชื่ออย่าลบหลู่

คุณแม่นะฮะคุณใหญ่ฝันดี

เอาละครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะฮะ

ทุ่มทางไทยรัฐทีวีช่องสาม
ในมูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่